มาดูกันที่เรื่องของคนสวยกันหน่อยดีกว่า
หลายคนคิดถึงเธอนะบอกว่าหายหน้าหายตาไป
คู่ประตูถัดไป รู้กันอยู่เนาะ
คราวนี้ได้หายคิดถึงกันแน่ค่ะคุณแม่ลูกสามแล้วนะจ๊ะ
ผลงานผ่านหน้าจอให้แฟนได้คิดถึงกันมากมายอยู่นะ
แต่ละงานเนี่ยเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนอยู่ไม่น้อยนะ
ตั้งแต่โผล่ไปร่วมรายการร้องเพลง

หลายคนพอลล่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้เลย

พี่โอปอลปณิสราและพี่ปุ๊กกี้ปวีนุชก็คนคุ้นเคยแหละ
เมื่อก่อนเขาเล่นซีรีส์เนื้อคู่ประตูถัดไปด้วยกัน

บอกเลยว่าครั้งนี้พอลล่าไม่ได้มาเล่นค่ะ
เห็นว่าเล่นใหญ่ด้วยจัดเต็มขนาดไหน
งานนี้บอกเลยว่าตำแหน่งพิธีกรเนี่ยอาจจะมีหนาวอยู่
เอาเหรอ

รายการที่จะพาไปทานอาหารที่ร้านอร่อยๆ

คอนเซ็ปต์ดี

อย่าคิดว่าพอลล่ามันเป็นคนดี

วันนี้นะคะเรามาทำการยึดนะคะ ช่องนางแมวป่านะคะ

ว่าเก่าแล้ว เออเรารุ่นใหม่นะคะ สนุกกว่า รุ่นใหม่ค่ะ มาช้าปุ๊บโดนเพื่อนรักเสียบพิธีกรรายการไปเลยนะคะ
โอ้โหงานนี้พี่โอบกับพี่ปุ๊กกี้เนี่ย

ก็หวังว่าหลังจากนี้จะได้ติดตามผลงานคุณพระล่ามากขึ้นนะ
อาจจะอยู่เมืองไทยสักระยะหนึ่งเนาะ

ก็รอเชียร์กันต่อไปเลย ใช่ค่ะคุณผู้ชม